จะพาคุณผู้ชมไปดูมิติใหม่การจีบสาวที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อย
อันนี้ไม่รู้ว่าจีบจริงไม่จริงนะคะแต่ว่าเท่าที่คนที่เขาใช้รถใช้ถนนสังเกตดู
มีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ตามตุ๊กแล้วตุ๊กเนี่ยมีผู้โดยสารเป็นผู้หญิงนั่งอยู่คนเดียว
มอเตอร์ไซค์ขี่ตามตลอดนะคะตุ๊กออกขวาเขาก็ไปขวาตุ๊กออกซ้ายเขาก็ไปซ้าย
สายตาเนี่ยไม่ได้มองทางเลยนะมองแต่หน้าของผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสาร
แต่คนอื่นเดือดร้อนหนักมากคุณผู้ชมไปดูคลิปกันค่ะ

นี่ค่ะคือที่บอกว่ามองผู้โดยสารคือไม่ใช่ขี่ตามหลังแล้วมองไง
ขนับข้างอะก็คือเท่ากับว่าหันหน้าออกด้านข้างแล้วก็ขี่ไปตามท้องถนนแบบนี้

ก็ไม่ได้กลัวอะไรเลยแล้วคนอื่นที่เขาขับตามขับนำอะไรมาก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกัน
เพราะเกิดเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันก็เดี๋ยวจะซ้ำซ้อนเดี๋ยวจะยังไง
หลายคนก็แซวนะคะบอกว่าแหมจริงพี่คนขับตุ๊กก็เป็นใจให้ชายหนุ่มคนนี้น่าดูนะ
ถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจจะขี่ตามจีบผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสารจริง
เพราะว่าถึงขั้นแฉลบไปข้างทางให้ผู้ชายคนนี้ขี่รถบนไหลทางจะได้ปลอดภัย
เพราะเขาบอกว่าตอนที่ขี่อยู่กลางถนนเนี่ยรถคันอื่นจะเฉียวหลายรอบแล้วนะคะ
แต่หลายคนบอกว่าอาการแบบนี้มันไม่ค่อยปกตินะไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาหรือเปล่า
หลายคนก็บอกว่าถ้าเกิดมึนเมาไม่ว่าจะเป็นสุราหรือสิ่งเสพติดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันอันตรายนะ
ก็จริงถ้าเจ้าหน้าที่เห็นหรืออยู่แถวนั้นเนี่ยลองคุยกับเขาดูหน่อยก็ได้นะว่าแบบโอเคไหมปกติหรือเปล่า